เจอเลขไม่ถูกฉลกนี่ไปดูสาวคนนี้เธอถึงกับล่ำให้กลางโรงพักเลยนะคะ
ถอยรถกระบะมาใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ
พระมาทักว่าเลขทะเบียนเนี่ยไม่เป็นมงคลนะจัดการเลยเอาสีเมจิกเปลี่ยนเลยค่ะ
จากเลขสามเป็นเลขแปดแล้วยังไงคะขับไปเจอตำรวจจับสิคะ
ฐานปลอมแปลงเอกสารค่ะ
ตำรวจทางหลวงเชียงใหม่ค่ะนำตัวนางสาวพิมพ์นะคะอายุสามสิบสี่ปีนามสมมุตินะคะ

เพื่อดำเนินคดีในข้อหาปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ใช้เอกสารปลอม
โอ้โหทนร้องไห้กลางโรงพักเลยนะคะ
ขณะที่สิบเวรเนี่ยพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติเนี่ย
เพราะไม่คิดเลยว่าตัวเองจะโชคร้ายถึงขั้นถูกตำรวจจับดำเนินคดีอะ
เธอบอกค่ะสามีเธอเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตกระทันหันไป
เธอต้องสู้ชีวิตกับลูกสาววัยห้าขวบ
ก็ตัดสินใจย้ายมาต่างอำเภอมาขายเคล็ปญี่ปุ่นในตัวเมืองเชียงใหม่
รวมทั้งตัดสินใจนำรถยนต์คันเก่าของสามีไปขายด้วยนะคะ
เพื่อซื้อกระบะคันใหม่คือซื้อมาเมื่อเดือนเมษายนเองนะ
ทะเบียนเนี่ย สองสี่เจ็ดสาม พอได้ทะเบียนมาปุ๊บเอาไปให้พระครูบาค่ะ
พระเทศชื่อดังรูปหนึ่งที่ชาวบ้านนับถือในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปให้พระท่านเนี่ยเจิมรถใหม่หวังให้เป็นสิริมงคล
คือทะเบียนสองเจ็ดสี่สามนั้น เลขสามที่อยู่หลังสุดไม่เป็นมงคลค่ะ อืม
แล้วท่านก็ใช้สีเมจิกสีดำซึ่งล้างไม่ออกนะคะ
มาเติมเลขสามเพื่อให้เป็นเลขแปดเพื่อแก้เคล็ด
หลังจากนั้นเธอนำรถมาขับตามตามปกติไปซื้อของในเมืองเชียงใหม่
สุดท้ายไปถูกตำรวจทางหลวงจับได้นะคะ
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม
ยืนยันจริงว่าไม่รู้เลยว่าผิดกฎหมายเนี่ย
ถ้ารู้นะจะบอกพระครูบาเลยไม่ทำแบบนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้เราก็เขียนเราไม่ได้แตะต้องอะไรสักอย่างนะ

สองเจ็ดสี่สามแต่ว่าเขาเขามาเขียนเป็นสองเจ็ดสี่แปดตัว

ค่ะ เพราะว่าหนูขายรถแฟนคันเก่า
ตำรวจบอกนะคะคือเรื่องนี้ต้องมองอีกมุมหนึ่ง
ตำรวจบอกว่านอกจากเรื่องนี้จะมีความผิดแล้ว

เขียนตัวเลขเติมลงไปในป้ายทะเบียนเนี่ย
มีความผิดหรือเปล่าสรุปก็มีความผิดด้วยนะคะ
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ทางขนส่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เตือนมาเลยเตือนสำหรับคนที่ซื้อรถใหม่

ต้องมีการ มีการเขียนคาถาหรือว่าปิดทองเปลว
ว่าไปทำอะไรต่างที่ทับป้ายทะเบียน
ใช้ปากกาเมจิกไปเปลี่ยนไปเติมตัวเลขใด
ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยผิดกฎหมาย

ง่ายสุดอยากได้เลขอะไรก็ไปจองไว้ซะ
จองดีกว่า เออจะได้อย่างที่ต้องการนะฮะ